ตอนแรกก็ไม่คิดว่าข่าวนี้จะเป็นสะเก็ดการเมืองได้นะ คือแม่เนี่ยเขาโพสต์บอกว่าใครรู้บ้างเนี่ยลูกอะเอาปากกาเคมีเนี่ยไปขีดเขียนหน้าพระพุทธรูป ค่ะ ค่ะ

โครงหน้าคุ้น เอ๊ะนี่ไง

บางคนเข้ามาเม้นบอกว่าเป็นปางตู่นะ

แล้วก็บางคอมเมนต์บอกปางยุทธ์

แต่เอาจริงน้องคือไม่ได้ตั้งใจให้ออกมาแบบนี้นะ

แต่ว่ามีเรื่องที่ชวนปวดหัวคือ
คุณแม่เนี่ยเขาหาวิธีทำความสะอาดไม่ได้
ต้องมาโพสต์ขอความช่วยเหลือนะครับ

หลังจากลูกชายเนี่ยเอาปากกาเคมีนะครับ
วาดซิกแพคไปลงลายเส้นบนพระพุทธรูปของอากง
ล่าสุดคุณแม่ได้วิธีทำความสะอาดแล้ว
แล้วก็เฉลยด้วยว่าพระพุทธรูปของอากงคือหลวงพ่อโสธรนะ

ไม่ใช่หลวงพ่อปางปายุทธ์แต่เขาเขียนอย่างนี้นะ